เรื่องของรถที่ไปชนเขาแล้วหนีก็ยังมีให้เห็นอยู่นะฮะคราวนี้เนี่ยฝ่าไฟแดงด้วย
แล้วก็ไปชนแล้วก็หนีนะครับท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
รถจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาก็ขี่มาตามทางนะครับปรากฏว่าตอนที่จอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่นะครับ
ก็มีรถยนต์ที่ขับตามหลังมาพุ่งชนเข้าอย่างแรงจนร่างของคนขี่จักรยานยนต์กระเด็นลอยตีรังกาเลยนะฮะ
แล้วก็ตกลงมาที่พื้นถนนนะครับ มีรถยนต์คู่กรณีเนี่ยที่ชนแล้วเนี่ยนะ เร่งเครื่องขับหนีออกไปอย่างรวดเร็วเลย
คือไม่สนใจลงมาดูอะไรเลย ทิ้งเขาไว้เลย นะครับ ดูสิ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ที่กลางสี่แยกย่านตลาดยิ่งเจริญฝั่งมุ่งหน้าไปยังแยกคอปอนะฮะ
ผู้ที่โพสต์ระบุข้อความว่าฝากแชร์แล้วก็ช่วยติดตาม หากใครพบเห็นหรือว่าอยู่ในที่เกิดเหตุพอจะมีกล้องหน้ารถ ที่เห็นทะเบียนรถคันนี้ชัด
ก็อยากจะให้ช่วยส่งมาให้หน่อยจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีนำตัวมารับผิดชอบการก่อเหตุที่เกิดขึ้น
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็แน่นอนว่าวิจารณ์การกระทำของคนขับรถยนต์คันนี้คือไม่คิดจะเบรกอะไรเลยฝ่าไฟแดงด้วยชนเขาแล้วก็ยังหนีด้วย นี่ฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังนายปฏิภาณนกทองเป็นผู้เสีย อืม
หายแล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปนะครับ เขาเล่าว่าวันเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากตลาดยิ่งเจริญมุ่งหน้าแยกคอปอ มาถึงไฟแดงแรกตรงข้ามปั๊มปตทเขาก็จอดหยุดตามปกติ จู่ๆมีรถยนต์ฝ่าไฟแดงมาชนรถเขาแล้วก็ขับหนีไปไม่คิดลงมาดูแลไม่มาดูคนเจ็บอะไรเลย
เหตุการณ์นี้ทำให้ตัวเขาบาดเจ็บศีรษะแตกเย็บสองเข็มกระดูกข้อแขนแตกต้องเข้าเฝือก หลังเกิดเหตุแจ้งความไว้ที่สน.บางเขนเพื่อตามหาตัวคนขับรถยนต์มารับผิดชอบ
โดยนางปฏิพาณได้ฝากบอกไปยังคนขับรถยนต์คู่กรณี ว่าขอให้ออกมารับผิดชอบสิ่งที่ทำลงไปเนื่องจากตอนนี้ตัวเขาก็เดือดร้อน
รถจักรยานยนต์ที่ใช้เป็นประจำพังเสียหายทั้งคันต้องซ่อม ระหว่างที่รถล้ม รถก็ไปเกี่ยวกับรถกระบะข้างๆอีก รถกระบะเขาก็เสียหายอีกก็ต้องไปซ่อมให้เจ้าของรถกระบะเขา ทั้งๆที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเขาเลย เขาเนี่ยปฏิบัติตามกฎจราจรถูกต้องทุกประการ อืม
ไม่ได้จอดด้วยผมไม่เห็นไฟเบรกจอดเพราะว่าผมลุกมาผมเห็นอยู่ว่าเห็นเห็นไฟ ไฟท้ายแต่เขาไม่ได้เหยียบเบรก
เหมือนเหมือนไม่รู้ว่าชนเราด้วย
รู้พี่เพราะว่าเขาหักหลบกระบะจากในคลิปว่าเขาหักหลบหน่อยหนึ่งแล้วเขาก็ขับตรงไปต่อหลังจากจบคลิปก็มีคนมามาช่วยยกรถแต่ไม่มีใครเห็นว่ารถคันนี้ ไปถึงไหนถึงไหน ก็มีแค่ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มองไม่เห็นป้ายทะเบียน
ก็คืออยากให้เขาออกมารับผิดชอบหน่อยพี่เพราะว่าผมมีคู่กรณีอีกคันหนึ่งที่เป็นผมรถรถผมกระเด็นโดนโดนกระบะอีกคันหนึ่ง แล้วรถมอไซค์ผมก็พังหมด
คือเราเดือดร้อนใช่ไหม ใช่

ก็ ไหนจะต้องซ่อมรถผมเองแล้วก็ต้องมาซ่อมให้พี่กระบะคันนั้นอีก ซึ่งผมก็ขับไม่ได้ผิดกฎจราจรนะพี่ ก็อยากให้เขาออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
คือกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุมันมีแต่มันไม่ค่อยชัดไง

ตอนนี้ก็นำกล้องเท่าที่มีไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการติดตามตัวคนที่ก่อเหตุแล้วนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปแกะรอยตามจุดอื่นต่อ
ว่าจะเจอไหมรถคันนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ย